พักหลังมาเนี่ยเห็นน้องเนี่ยออกงานฉายเดี่ยวบ่อยเลยนะคะ

รวมไปถึงอนาคตที่น้องมองเอาไว้หลังจากนี้ด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องการออกงานเดี่ยวบ่อยนั้น
จะเป็นเพราะอะไรไปฟังน้องเชอปรางค่ะ
ตอนนี้ยังเลยค่ะพวกเราตอนนี้ก็เต็มที่กับการทำงาน
แน่นอนว่าอยากทำงานต่อค่ะอยากทำงานสายนี้ต่อ
ว่าไม่ว่าจะมีการไปร่วมงานกับใครก็ตาม
ก็อยากจะทำให้เต็มที่เรารู้สึกทำควบคู่ไปได้

น่าจะยังค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูทำทั้งสองอย่าง
ไปด้วยกันได้กับทั้งทางวงแล้วก็งานเดี่ยวของตัวเองด้วยค่ะอ่าทางผู้ใหญ่ส่งมาให้ค่ะ ใช่ค่ะเป็นดีลกับทางผู้ใหญ่นะคะได้ทั้งคู่ค่ะจริงๆก็สนุกทั้งสองแบบคนละสไตล์มากกว่าค่ะ เฮ้ยลุคนี้สวยขึ้น นะผอมเพรียวขึ้นเยอะเลยนะคะก็จะสวย อะ
ติดตามน้องไปทั้งผลงานทั้งเรื่องการ
เรียนของน้องแล้วก็ผลงานละครผลงานเพลงต่อไปด้วย